ดิฉันได้ข่าวมาว่าเขาจะมีผู้ประกาศข่าวคนใหม่

รอดจะเป็นใครจะเป็นอะไรนะคะ

เกะกะกองไทย
อย่าเอกไปวันนี้เรามาเป็นสายสืบ
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
ได้ข่าวว่าเขาจะมีรายการใหม่ออกเสาร์อาทิตย์
ผู้ประกาศข่าวก็หน้าใหม่ด้วย

สวัสดีครับก๊อฟทัศนัยนะครับ

คุณทำอะไรกันคะมาถ่ายอะไรกันคะคุณ

อ้าวเป็นยังไง ขอโทษค่ะ เดินเลย

คุณเป็นใครคะคุณจะมาทำรายการอะไรยังไงคะ

ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ห้ามหน่อยห้ามหน่อย ห้ามหน่อย

คุณแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีครับก๊อฟทัศนัยโค้ดทองครับ
ชมพู่ชลันพัฒน์ค่ะ

เริ่มไม่รู้แล้วตอนนี้บอกให้บอกบอกให้รู้หน่อย
เราสองคนเป็นผู้ประกาศข่าวของรายการข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกับเราสองคนได้ใครที่ยังไม่รู้จักมาเจอกับเรากดเลข๓๒เอาเข้าของไทยรัฐกันได้

ก็เดี๋ยวเจอกันครับในข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
เปิดไทยรัฐทีวีมาวันเสาร์อาทิตย์นะ สิบเอ็ดโมงเจอกับก๊อฟและชมพู่แน่นอน
จ้ะ ครับ ทุกข่าวสารเท่าทันทุกกระแสนะคะ
เล่าข่าวเด่นเล่นข่าวดังเท่าทันทุกเรื่องร้อน
แบบสบายๆในทุกวันเสาร์อาทิตย์ฝากติดตามกันด้วยนะคะ

ทันทุกกระแสในเที่ยงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ทานข้าวไปด้วยดูข่าวไปด้วยอร่อยแน่นอนนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ

ติดตามกันใหม่นะจ๊ะกับเกะกะกองไทย